ผู้ชมครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้ถือว่าเป็นภาพแมลงที่ตอนนี้มีการแชร์ในโลกโซเชียลเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับสิ่งที่น่ากลัวก็คือข้อความที่ปรากฏอยู่บนภาพนะครับบอกว่าถ้าหากเจอพิษของแมลงชนิดนี้เข้าไปตายลูกเดียวมาทำความรู้จักกับแมลงชนิดนี้กันหน่อยนะครับแมลงชนิดนี้เนี่ยนะครับมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลสิ่งที่ทำให้ดูน่ากลัวก็คือ
ปุ่มที่อยู่บนหลังของแมลงชนิดนี้นะครับแต่แน่นอนครับข้อความนี้ไม่เป็นจริงแต่อย่างไรนะครับมาทำความรู้จักกับแมลงชนิดนี้กันหน่อยนะครับแมลงชนิดนี้ครับมีชื่อเรียกว่าแมงดาสวนนั่นเองนะครับเป็นกลุ่มเดียวกับแมงดานาครับที่เห็นปุ่มๆด้านหลังเนี่ยนะครับคือไข่ของมันนั่นเองครับเวลาตัวเมียเนี่ยนะครับเขาออกไข่ก็จะมีน้ำยางเหนียวๆติดบนหลังตัวแมงดาตัวผู้นะครับดังนั้นแมงดาตัวผู้ก็จะมีการแบกไข่แบบนี้แหละครับจนกว่าไข่นั้นจะฟักเป็นตัวแมงดาเหล่านี้นั้นอาศัยอยู่ตามร่องน้ำแหล่งน้ำจืดที่มี

อาจจะทำให้ตาบอดได้ ดังนั้นใครเห็นแมลงเหล่านี้ วิธีเดียวที่จะป้องกันได้ก็คือปัดออกจากร่างกายของเรานะครับในระยะนี้ฝนอาจจะตกเยอะหน่อยนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยเพราะว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวบริเวณอ่าวตังเกียเนี่ยแหละครับก็จะทำให้ฝนพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตกอย่างต่อเนื่องและคาดการณ์ว่าช่วง สิบแปดถึงยี่สิบสอง นั้นอาจจะเพิ่มมากขึ้นนะครับช่วงนี้ต้องดูแลรักษาเรื่องของร่างกายรวมไปถึงวางแผนการใช้ชีวิตด้วยครับและนี่คือทั้งหมด
ของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ